เอาไปดูที่หนึ่งแล้วคุณผู้ชมค่ะก็คือเรื่องราวของปู

แต่ไม่ใช่แค่คนที่กลัวปูหนีบเท่านั้น

น้องสัตว์ก็กลัวปูหนีบเหมือนกันค่ะ
ฮะ
น้องน้องไปหลบมุมอยู่ค่ะ
น้องหมาตัวเล็กเนี่ยตอนแรกนึกว่าตุ๊กตาเหมือนกันนะคะ สาร

น้องคงกลัวปูหนีบอะค่ะ
ไปแอบอยู่ในซอกในมุมโชคดีที่สุดท้ายนะคะ
พี่มนุษย์นี่แหละช่วยเหลืออุ้มหนีบคอขึ้นมาเลยค่ะ
แต่ว่าตะปูเยอะขนาดนี้นี่มันทะเลหรือเปล่าคะ

คืองงมากปูเต็มบ้านไปหมดเลย

แล้วปล่อยให้ปูมันเดินเพ่นพลาดอยู่ในบ้านแบบนี้กับสุนัขเหรอ
อุ้ยสุนัขก็กลัวเหมือนกันนะ

ก็กลัวสิ กลัวปูหนีบ เจ็บหลาย
ปูหนีบ เจ็บหลาย